ละครับคุณผู้ชมครับมาดูอดีตพี่เขยตามไปทวงรถจักรยานยนต์ของ
ภรรยาอดีตภรรยานะครับแต่ไปเจอน้องเมียทะเลาะกันสิ
ทะเลาะกันทะเลาะกันมีปากเสียงกันถึงขั้นพี่เขยชักมีดนะฮะ
จ้วงแทงน้องเมียไปชึกชึกโอ้โหคุณผู้ชมครับเลือดกระเซ็นนี่ฮะ
เลือดกระเซ็นเต็มพื้นบ้านไปหมดเลยนะครับแล้วก็ขับรถหนีไป
เอามาดูเรื่องนี้นะครับตำรวจสพทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับรับแจ้งบอกว่ามีคนถูกแทงนะ
และตอนนี้ไปรักษาตัวอยู่ที่ห้องฉุกเฉินแล้วไปเจอนายธรรมราชเชื้อเพชรอายุยี่สิบห้าปี
อยู่บ้านเลขที่ สามสี่สามทับหนึ่งหมู่หนึ่งบ้านด่านเสือข้ามตะบนกรุงหยันนะครับ
มีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมเข้าที่หัวไหล่แล้วก็ที่ข้อมือซ้ายรวมสองแผล
นอนให้หมอรักษาอยู่บนเตียงคนไข้ครับหน้าห้องฉุกเฉินไปเจอ
นายสาธรณ์เชื้อเพชรพ่อของผู้บาดเจ็บนะครับที่พานายธรรมราชลูกชาย
ที่ถูกแทงเนี่ยมาส่งโรงพยาบาลก็เล่าให้ฟังบอกว่านะฮะ ในหวานหรือว่าเบสเป็นอดีตลูกเขย
อยู่กินกับนางสาวพุทธลักษณ์หรือว่าเปียเชื้อเพชรอายุยี่สิบเจ็ดนะฮะอยู่กันไม่ถึงปีหรอกคุณตำรวจ
ก็เลิกรากันไปเนื่องจากมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยอยู่กันไม่ได้ว่างั้นเถอะ
วันเกิดเหตุในเบสอดีตลูกเขยเนี่ยขับรถเก๋งสีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะมาจอดหน้าบ้านโดยมีพ่อเลี้ยงของในเบสเนี่ย
แล้วแม่ของในเบสเนี่ยนั่งมาในรถด้วยสามคนด้วยกันรวมแล้วนะครับ พอมาถึงปั๊บก็มาเจอคนในครอบครัวของเขา
ซึ่งตอนนั้นมีกันอยู่ห้าคนแต่ไม่มีนางสาวพุทธลักษณ์หรอกนะ
อดีตภรรยาในเบสเนี่ยเพราะว่านู่นไปอยู่บ้านญาติที่กระบี่หลายวันแล้ว
ในเบสมาถึงตะโกนเอะอะโวยวายถามหามอเตอร์ไซค์ของนางสาวพุทธลักษณ์
บอกอยู่ไหนเนี่ยเขามาเอาคืน
ระหว่างที่นายเบสกำลังพูดอยู่นั้นนะครับในธรรมราชน้องชายของนางสาว
พุทธลักษณ์เนี่ยหรือว่าน้องเมียเนี่ยก็บอกไปว่า รถไม่อยู่
พี่สาวเอาไปไหนแล้วไม่รู้โอ้โหเบสขึ้นฮะขึ้นไม่พอใจครับ
เกิดอารมณ์ฉุนเฉียวเอามีดปลายแหลมแทงนะครับ
คือก็พกมีดมาด้วยแทงเข้าไปสองแผล
แล้วมีการต่อสู้กันอยู่พักใหญ่จนคนในบ้านเนี่ยมาจับแยกนะฮะ
ส่วนในเบสหลังก่อเหตุก็พูดข่มขู่ก่อนขับรถออกไปบอกเดี๋ยวกูจะกลับมาใหม่
นี่ผมพูดตามเขาเลยนะแล้วก็ชักปืนออกมาโชว์ด้วยนะครับ
จากนั้นก็ขับรถออกไปอย่างรวดเร็วแม่ของผู้บาดเจ็บนะครับ
เล่าบอกว่าอดีตลูกเขยมาถึงก็ทวงจะเอารถ
พอลูกชายบอกไม่มีนะไม่รู้ว่าลูกสาวเอาไปไหนนะ

แล้วถึงอยู่ๆจะเมารถกลับมัน มันมันต้องมีสาเหตุอย่างอื่นกันละมึง ไม่มี ไม่มีนี่มาเกี่ยวรถอีหม้อ มันหม้อ มันมา
ถึงพูดอะไรมั่งเลย อันนี้พูดไว้เอารถนะ ซึ่งเขาเขาไม่ให้นะ ถึงลูกลูกชายบอกว่าไม่ให้กลับไป ถึงไอ้นุก็ เออ ว่าอย่ามามันไม่มีอันแค่นี้ตึง ไม่ใจมียังอีเปียไม่รู้พาไปไหนนุ เออ เออถึงไอ้นุก็ชักมีดแทงเลย
พนักงานสอบสวนก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ถ่ายรูปเก็บหลักฐานรายละเอียดต่างนะครับ
เดี๋ยวจะเรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์เข้าให้ปากคำ
เพื่อรวบรวมพยานและหลักฐานขอสารออกหมายจับ
ในหวานหรือว่าเบสนะฮะคนที่แทงนะฮะรายนี้ต่อไปครับ